เหตุการณ์นี้คุณบุ๊คคุณดอมเป็นเหตุระทึกมากเลยนะคะ
สองแม่ลูกหนีตายขับรถเก๋งจมน้ำอาคารสนามบินที่ขอนแก่นนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะถนนตรงนี้เป็นด้านหลังของอาคารลานจอดรถ
ที่ขอนแก่นนะคะเป็นสนามบินค่ะ
แต่ว่าสองแม่ลูกเนี่ยคือเขาไม่ทราบไงว่า
ตรงนี้ห้ามผ่านลงไปเขาออกมาจากลานจอดรถ
แล้วปรากฏว่ามาเจอน้ำแบบนี้ท่วมมิดคันเลยนะคะ
นี่เห็นไหมคะ ครับสนามบินใช่ไหมคุณ
สนามบินขอนแก่น คือเชื่อว่าตอนออกจากอาคารจอดรถมาเนี่ย
เห็นแล้วล่ะว่ามีน้ำแต่ไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหน
ใช่คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่สามารถกะได้เลยนะคะ
ระดับความลึกของน้ำเนี่ยพอขับลงมาแล้วมาเจอแบบนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมบอกให้สบายใจกันก่อนนะคะ
สองแม่ลูกเนี่ยหนีตายออกมาจากรถเก๋งคันดังกล่าวรอดตายหวุดหวิดนะคะ ครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าสนามบินขอนแก่นนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่สองแม่ลูกเขามารับญาติที่สนามบินขอนแก่นนะคะ
แล้วพอออกจากลานจอดรถเนี่ยพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โห โอ้โหไม่คิดนะคะว่าจะมาเจออะไรแบบนี้
แต่เจ้าหน้าที่สนามบินช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงคือเย็นวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องเอาให้ชัดว่าทำไมอะทำไมถึงแบบลงไปตรงนั้นได้
ทำไมถึงปล่อยให้รถเขาลงมาตรงจุดนี้ได้

น่าจะต้องมีป้ายเตือนหรือมีเจ้าหน้าที่มาบอกหรือเปล่า

ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราลงพื้นที่ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ
แล้วก็ลานจอดรถของสนามบินขอนแก่น
พอลงมาจากตัวอาคารเนี่ยตรงนี้เป็นถนนด้านหลังนะคะอ่า
ที่ยังไม่เปิดให้บริการนะ
ตรงนี้เป็นท่ากาศยานานาชาติขอนแก่นที่ยังไม่เปิดให้บริการ
จริงแล้วเนี่ยมีที่กั้นปิดทางไม่ให้รถผ่านเข้าออกนะคะ

มีค่ะมีนะคะตอนที่เราลงพื้นที่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ระดับน้ำมันหายไปหมดแล้ว แห้งแล้วนะคะ ครับ
ทีนี้จุดนี้ปกติเขาบอกว่ามีกลวยยางกั้นไม่ให้รถผ่านเข้าออก
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยฝนตกลมแรงฝนตกลมแรง
ปรากฏว่าคือพอน้ำมันสะสมเนี่ยมันระบายไม่ทัน
กลายเป็นน้ำท่วมตรงนี้อ้าวแล้วกลวยยางไปไหน
ก็ถูกลมพัดไงถูกลมพัดไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าพอรถคันดังกล่าวจะผ่าน
พอไม่เห็นกลัวยางเขาก็เลยผ่านลงไป
อาจจะเข้าใจผิดว่าสามารถผ่านลงไปได้
นี่แหละค่ะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ของท่ากาศยานขอนแก่นนะคะ
ก็หลังเกิดเหตุให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที
แล้วทีนี้เขาบอกว่ามีการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนที่กั้น

ลอยน้ำเนอะลอยน้ำหนึ่งลมพัดง่ายเลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ฝากขอโทษสองแม่ลูกด้วยนะคะ
ที่อาจจะเกิดความไม่สะดวกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ทางท่ากัศยานขอนแก่นเขาก็มีเหมือนหนังสือชี้แจงออกมาด้วย
เหมือนกันนะคุณนะคือเขาก็เนี่ย
จริงอาคารตรงนี้เป็นอาคารที่ยังไม่ได้ถูกเปิดให้ใช้ งาน นะครับ ใช่ ครับ
และทีนี้ก่อนหน้านั้นเขามีการวางกลวยยางอยู่เหมือนกัน
แล้วก็มีการนำวัสดุหนักมาวางไว้เหมือนกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันถูกทั้งแรงของลม
แล้วก็กระแส น้ำ ค่ะ แล้วก็ น้ำ นะครับ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการระบายน้ำ
ภายในจุดจอดรถตรงนี้
เพราะว่าอีกหน่อยก็ต้องเปิดใช้ในอนาคตก็ต้องเปิดใช้
ทางท่าอากาศยานกำลังดำเนินการอยู่
ต้องรีบนะคะก่อนที่จะมีการเปิดใช้นะคะ
คือท่าอากาศยานขอนแก่นเขาเพิ่งปรับเพิ่งปรุงอะไรเยอะเลย
แล้วเนี่ยกลายเป็นขยายอาคารขยายใหญ่โตมากนะคุณนะ
ให้เป็นท่าอากาศยานานาชาติแบบนี้นะครับ
แล้วก็มันจะมีจุดบางจุดที่ยังต้องตรวจสอบอยู่

อย่างนั้นเดี๋ยวมันเกิดเหตุซ้ำตอนที่เปิดใช้จริง
ใช่ด้วยความเป็นห่วงนะคะ